คุณผู้ชมคะยังมีอีกนะคะโอ้โหหลายพื้นที่เลย
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงไปในหลายเขตเลือกตั้งเลยนะคะ

หน่วยเลือกตั้งตรงบริเวณเขตดุสิตค่ะ
ไปติดตามกับคุณบอมอภิวัตเชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับบรรยากาศในการเลือกตั้ง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นหน่วยเลือกตั้งที่ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ เขตดุสิตนะครับ
จะเห็นว่าในขณะนี้อาจจะมีพี่น้องประชาชนเดินทาง

แต่ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาที่ผ่านมาที่ได้มีการเปิดหีบเลือกตั้ง
ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามาเลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
และทั้งหมดก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าวันนี้รู้สึกดีใจ
แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้มาเลือกตั้งในวันนี้ครับ
บรรยากาศการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
และสมาชิกสภากรุงเทพมหานครในพื้นที่ทหาร
ที่หน่วยเลือกตั้งที่ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ ที่เต็นท์ภายในศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียรติกาย
และหน่วยเลือกตั้งที่ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบแปด วัดแก้วจุฬามณี
แขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมา
หลังจากที่ได้มีการเปิดหีบเลือกตั้งในเวลาแปดนาฬิกา
บรรดาพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร
กำลังพลทหารจากพื้นที่บริเวณใกล้เคียง
ได้เดินทางเข้ามาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่อง
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สวมชุดทหารอย่างเป็นทางการ
แต่ทุกคนก็มีแบบฟอร์มลำลองที่แสดงให้เห็นได้ชัดว่า

โดยทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าตื่นเต้น
เพราะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในการใช้สิทธิ์
อย่างไรก็ตามในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ

แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการที่ประชาชนจะออกมาใช้สิทธิ์แต่อย่างใด
และยังคงทยอยออกมาต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
สำหรับการเลือกตั้งเก้าอี้ผู้ว่ากอทม.
ได้ห่างหายไปเป็นเวลาเก้าปีแล้วนะฮะ
ส่วนสมาชิกสภากรุงเทพมหานครได้ห่างหายไปจำนวน สิบเอ็ด ปี
เราได้พูดคุยกับนางอุ่นใจปานถนอมครับ
อายุ ห้าสิบห้า ปีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เปิดเผยต่อทีมข่าวว่าวันนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
ที่ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์ของตนเอง

เพราะตลอดเก้าปีที่ผ่านมาตนไม่ได้มีสิทธิ์เลือกเลย
วันนี้จึงพามากันทั้งครอบครัวรวมห้าคนด้วยกันครับ
โดยทั้งหมดได้มีการพูดคุยถึงคนในใจตกลงกันไว้แล้วครับ
แล้วก็อยากจะฝากถึงผู้ว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งคนต่อไป
บอกว่าช่วยแก้ปัญหาเรื่องรถติดเรื่องน้ำท่วม
และที่สำคัญก็คือปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน
ฝากบอกกับผู้ว่าอีกว่าพูดอะไรไว้แล้วก็ทำให้ได้อย่างที่พูดด้วย
ในตอนนี้นะครับจะไม่ค่อยมีคนหนาแน่นเท่าไหร่
แต่ก็เชื่อว่า เวลาก่อนที่จะปิดหีบ
ก็ยังจะมีคนเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
ก็ช่วยดูแลนี่แหละค่ะที่บอกไปค่ะ พูดแล้วก็ต้องทำกันให้ได้ที่พูดกันออกในทีวีดูตอน ช่องสามพรองทุกวัน เขาสัมภาษณ์สามสองหนูจดรายการหมดเลย คุณผู้ชมครับ
ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ก็จะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนก็ยังคงทยอยเดินทางมาเป็นระยะระยะนะครับ
แต่ก็คิดว่าในอีกสักครู่ก่อนจะปิดหีบ
คงจะมีพี่น้องประชาชนอีกจำนวนหนึ่ง
เดินทางเข้ามาใช้สิทธิ์กันอย่างเนื่องแน่นกันเลยทีเดียว
นี่เป็นบรรยากาศสดที่หน่วยเลือกตั้งที่สี่
อภิวัตรสุยานางทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

หลายพื้นที่นะคะผู้สื่อข่าววันนี้ของเราเนี่ย
เกาะติดในหน่วยหลายหน่วยเขตเลือกตั้งเลย

ประหลัดกรุงเทพมหานครพูดถึงภาพรวมการเลือกตั้งวันนี้

ก็พูดว่ามีสามจุดที่เป็นปัญหา
มีฉีกบัตรทิ้งแล้วก็มีขยำบัตรด้วยนะคะ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานายขจิตชัชวานิชประหลัดกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็แถลงภาพรวมสถานการณ์และบรรยากาศการเลือกตั้งผู้ว่า
ทั้งผู้ว่ากรุงเทพแล้วก็สมาชิกสภากรุงเทพช่วงเช้า
บอกว่าวันนี้หน่วยเลือกตั้งในกรทมมีฝนตกสิบห้าเขต
และช่วงเช้าที่ผ่านมามีปัญหาอยู่สามกรณีนะคะ
คือเขตสวนหลวงหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบห้า แขวงอ่อนนุช

ส่วนสำนักงานเขตคลองเตยมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ประสงค์ลงคะแนน

ที่สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์หน่วยเลือกตั้งที่
มีชายสูงอายุฉีกบัตรเลือกตั้ง
ส่วนเขตสายไหมผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งประสงค์ใช้สิทธิ์

ไม่จะรับไม่รับบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพอะค่ะ
นายขจิตบอกว่าตอนนี้เบื้องต้นไม่ได้รับรายงาน

ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าน้ำท่วมหน่วยเลือกตั้ง

ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการใช้สีปากกาในหน่วยเลือกตั้ง
ขจิตบอกว่าเบื้องต้นไม่ได้มีข้อห้ามว่าจะใช้ปากกาสีใด
แต่ขอความร่วมมือว่าให้ใช้สีน้ำเงิน
เพื่อความชัดเจนในการลงคะแนนนะคะ
แต่ถ้าไม่มั่นใจก็คือใช้ปากกาที่เขามีให้ที่หน่วยก็ได้นะคะ
เพราะอันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงตลอดวันนี้เหมือนกันนะคะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยคนที่จะไปใช้สิทธิ์จะใช้ปากกาสีอะไรได้
เพราะบางคนพกไปเนี่ยเขาไม่รู้ไง
ไม่ได้รับการประชาสัมพันธ์บ้างอะไรบ้างก็พกกันไปหลายสีหยิบอะไรได้ก็ไป
สรุปคือไม่ได้มีการระบุนะ
แต่ว่าก็เป็นไปได้ก็ใช้สีน้ำเงินก็ดีนะคะ ใช่ค่ะ

อาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรอยู่กับเรามาหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะ